อีกที่หนึ่งนะครับที่จะพาไปเขาบอกว่าคึกคักมากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับ
พาไปกราบไหว้ที่นครพนมนะครับไปนามัศกาลสักการะองค์พระธาตุพนมครับ

โอ้โห มากันเยอะครับประชาชนทั้งชาวไทยชาวลาวครับ
มาร่วมไหว้พระทำบุญสการะองค์พระธาตุพนมนะครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่อายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีครับ
งานนี้นะครับเป็นงานประเพณีนามัศกาลพระธาตุพนม
เพื่อสมโพธิองค์พระธาตุพนมปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ของประชาชนชาวไทยและชาวลาว
สองฝากฝั่งแม่น้ำโขงในงานประกอบพิธีกรรมงานมหรสบสมโพธิ
ถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ
บรรยากาศมันก็เลยคึกคักม่วนหลายม่วนคักอย่างนี้แหละครับ
นั่นแหละครับแล้วก็องค์พระธาตุพนมที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
ภายในเนี่ย เป็นที่บรรจุของพระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้านั่นเอง
และยังเป็นพระมหาธาตุเจดีศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่นึกยึดเหนียวจิตใจของชาวพุทธ
ซึ่งก็เชื่อกันว่าหากใครได้มานามัศกาลและได้ถวายเครื่องสักการะบูชาพระธาตุพน
จะทำให้อะไรรู้ไหม จิตใจเกิดความสงบเยือกเย็น อะไรคะ ว้าว
แล้วเขาบอกแบบนี้คือถ้ายังไม่บรรลุนิพพานในชาตินี้นะเมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะได้ไปสู่สวรรค์
และถ้าหากว่าใครได้มานามัศกาลพระธาตุครบเจ็ดครั้งก็จะถือว่าเป็นลูกพระธาตุ
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ค่ะก็เลยอยากจะไปกันให้ครบทุกครั้ง ผม
บอกแบบนี้ละกันคุณผู้ชมย้ำเตือนกันไว้ว่าใครอยากจะไปไหว้ไปไหว้พระทำบุญเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปทำบุญนามัศกาลองค์พระธาตุก็ไปกันได้นะครับที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนม
จังหวัดนครพนมงานนี้เขามีไปจนถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
กว่าไปทำบุญสักการะไปเสริมสิริมงคลกันไปไหว้ครบเจ็ด
เขาบอกว่าที่พระธาตุพนมเนี่ยนะส่วนใหญ่ประชาชนที่ไปไปขอลูกแล้วเขามีการจดสถิติด้วย
ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สถิติการขอลูกแล้วมาแก้บนเนี่ยมีกว่า เจ็ดพัน ครั้ง
แปลว่าสมหวังดังปรารถนากันไปเยอะ
ใครที่เป็นคู่สามีภรรยาแต่งงานกันแล้วอยากจะมีลงมีลูก

ลองไปขอกันดูไปในช่วงของเทศกาลของวาเลนไทยก็ดี